มาดูความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยนะคะ
เป็นคดีที่คนร้ายก็ก่อเหตุอย่างอุกอาจแล้วค่ะ

ก็ใส่หมวกกันน็อกใส่เสื้อแขนยาวมาเลย
จอดรถที่หน้าร้านขายของชำ
ร้านนี้เจ้าของเป็นกำนันเป็นผู้หญิงนะคะ

คนร้ายก็ทำทีเข้าไปในร้าน

แล้วก็นี่ขี่มา

ขอซื้อเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ

พอกำนันหญิงคนนี้เดินออกมา
เห็นคนร้ายอยู่หน้าตู้แช่เครื่องดื่มครับ

พอกำนันเขาเดินเข้าไปในครัว
คนร้ายสบโอกาสเดินตามแล้วยิงใส่เลยนะคะ

กำนันกันนิกาเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
วันนี้ที่บ้านของกำนันมีการจัดงานศพค่ะ
คนเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้นะคะ
สามีของกำนันค่ะนายพิเดชวงศิริ
บอกว่าที่ผ่านมาภรรยามีปัญหาอยู่สองเรื่อง
คาดว่าสาเหตุน่าจะเป็นสองเรื่องนี้แหละ

มีปัญหากับผู้อุปถัมภ์วัดเพราะว่าเงินหายไป แปดหมื่นห้าพัน บาทตั้งแต่ปี สองพันห้า
ฟ้องร้องเป็นคดีเลยนะคะแต่ล่าสุดศาลยกฟ้องประเด็นเรื่องของเงินกฐินนะคะ
ส่วนเรื่องที่สองค่ะก็อาจจะเป็นเรื่องที่มีชาวบ้านไปร้องเรียน
เรื่องทางเข้าออกไร่สวนของชาวบ้านถูกเจ้าของสวนคนหนึ่ง
ชาวบ้านเรียกว่าเสียเมธี เอาที่ดินไปขึ้นที่ดินสปก.
แต่ที่ดินตรงเนี้ย เขาเป็นทางเข้าออกของชาวบ้าน
ก่อนหน้านี้มานานมากแล้ว ตัวกำนันหญิงผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ ครับ
ก็ในฐานะผู้นำชุมชนก็เป็นผู้นำในการไปเจรจา
ล่าสุดเมื่อยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาตัวกำนันตัวชาวบ้านตัวเสียเอง
ก็ไปเจรจากันต่อหน้าเจ้าหน้าที่รัฐสุดท้ายเสียชนะตามกฎหมาย
มันมีแค่สองประเด็นนี้นะคะก่อนที่กำนันหญิงคนนี้จะถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ผมผมไม่กล้าตี
แต่ว่าเหตุผลที่ว่ามีเนี่ยมีปัญหาเนี่ยมันจะเป็นรูปโซ่กันไปเรื่อยมีห้าเรื่องด้วยกันอย่างนี้นะครับ
แต่ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องไหน ทีนี้ทางทางเจ้าหน้าที่ของเราเหมือนเนี่ย
มาถามผมว่า เคยมีหุ้นส่วนกับบริษัทไหนมั่งขัดแย้งกันหรือเปล่า
แล้วก็ทะเลาะกับใครมั่งผิดกันถึงจะฆ่าจะแกล้งกันหรือเปล่า เขาถาม ผมก็เลยบอกว่าไม่มีครับ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับลูกสาวของกำนันด้วยนะคะนางสาวศศิภาวงศิริอายุยี่สิบสองปี
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้แม่ก็ขายของชำอย่างเดียวช่วงหลังสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ก็ได้รับตำแหน่งแล้วก็มาเป็นกำนันก็ยังขายของชำเหมือนเดิม
แม่เป็นเสาหลักของครอบครัวดูแลทุกอย่างจากนี้ไปก็ไม่รู้ว่าครอบครัวจะเป็นยังไงกันต่อ
ขอเวลาสักพักหนึ่งเพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากและเกินกว่าจะรับไหวจริงๆค่ะ
ทำไมต้อง ลงมือขนาดนี้อะ มันก็ยากอะเนาะ เราเคยมีอะ แล้วมันเวลาไม่มี ก็ยากอยู่คือเมื่อก่อนก็ขายของชำมาแต่แม่แก ก็ก็ได้มาสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านก่อนใช่ก็ได้มาเป็นกำนัน ก็ขาย
ของชำไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหม ก็ขายไปเรื่อยๆค่ะแต่ว่าถ้า
กิดว่ามีประชุมหรือมีอะไรอย่างนี้แกก็จะแบบปิดร้านไป
ลูกสาวก็บอกกับทีมข่าวว่าจะไม่เผาศพแม่จนกว่าจะจับคนร้าย
แล้วให้คนร้ายมาขอขมาศพแม่ก่อนนะคะ อืม คือลูกสาวกับคุณพ่อเนี่ย
ในภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าตอนนั้นขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างออกจากบ้านไป อืม
ที่ร้านนะฮะแล้วคนร้ายเนี่ย ก็ขี่จักรยานยนต์เข้ามาทำทีไปถามทางก่อน
แล้วก็เข้ามาที่ร้านเหมือนกับ จะรอดูหรือเปล่าว่าในบ้านจะไม่มีใครอยู่นอกจาก
กำนันคนเดียว ใช่แล้วตอนนั้นกำนันอยู่ในครัว ค่ะคือรอให้ทุกคนออกจากบ้านไปหมด ค่ะ
เอาเห็นว่าเอามีคนมาซื้อเครื่องดื่มชูกำลังก็เลยเดินออกมา ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็เดินกลับเข้าครัวเดินตามไปยิงใส่เลยเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ตามที่ สามีของผู้ตายสามีของกำนันให้ข้อมูลบอกว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่ง
อาจจะเป็นชนวนความขัดแย้งจนทำให้ ภรรยาถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็คือเรื่องของข้อพิพาทเรื่องที่ดินกับเสียเมธีนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินที่เป็นทางเข้าออกของชาวบ้าน ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนี่ครับ
เราก็เลยไปคุยกับนายสุธีส่งสัมพันธ์สกุลอายุหกสิบแปดปีนะครับ
ที่สามีกำนันหญิงพูดถึงเรื่องพิพาทเรื่องที่ดิน ซึ่งนายสุธีบอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นคนนอกพื้นที่นะ
มาตั้งรกรากที่นี่ได้ประมาณยี่สิบปีแล้ว ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร
ไม่มีอิทธิพลอะไรด้วยนะครับอ่าไม่ได้เป็นเสียอะไรด้วยอืม
เรื่องที่ดินเป็นเหตุขัดแย้งอันนี้มันมีจริงนะ
จริงจริงแล้วถนนที่ชาวบ้านใช้เป็นทางเข้าออกเขาบอกว่ามันเป็นที่ดินของเขา
ตามกฎหมายอย่างถูกต้อง เพราะเขามีเอกสารสิทธิ์สปก ค่ะ
ที่ออกมาให้ แต่ชาวบ้านไม่พอใจอ้างว่าเส้นทางนี้
ใช้เดินทางเข้าออกกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จนเกิดเป็นปัญหาเกิดขึ้น
เจรจากันหลายครั้ง ล่าสุดที่เจรจากันคือ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
เจรจาต่อหน้าเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งข้อสรุปสุดท้ายก็คือ
ให้ทางเข้าออกก็ถือว่าเป็นที่ดินของเขา เพราะเขามีเอกสารสอบประกอบอย่างถูกต้อง
แปลงทั้งหมดนะฮะ สุดท้ายแล้วคือทางเข้าออกเป็นของเขา
ก็เลยทำให้ชาวบ้านไม่พอใจรวมทั้งตัวกำนันก็ไม่พอใจ
อันนี้นายสุธีอ้างนะครับบอกว่ากำนันกันนิกาก็ไม่พอใจนะฮะ
ที่ผ่านมานะครับ ตัวกำนันเนี่ยเคยปาเอกสารใส่เขาด้วย
นายสุธีอ้างนะฮะก็อาจทำให้ชาวบ้าน
ก็เลยมุ่งปมการตายของกำนันมาที่ตัวเขาว่าทำให้กำนันเนี่ยต้องถูกยิงตาย
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วตัวเขาก็ไม่มีเงินจะไปจ้างใครมาเป็นมือปืนให้ด้วย
ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันรุนแรงขนาดไหนก็ตาม
ครับผม มันมันค่อนข้างตึงตึงเครียดไหมครับ ไม่ไม่ตึงไม่ตึง
กำนันเขาตึงของเขาเอง คุณจะไปขอคลิปเขาดูก็ได้กำนันโยนแฟ้มกลางโต๊ะเลย
นะผมก็เดินออกผมผมว่ากำดันจริงผมว่าหน่อยนึง
กำนันกำนันเขาว่าผมเขาบอกว่า ไม่ช่วยเหลือหมู่บ้านเลย
เป็นใครมาจากไหน นะ ต่างถิ่นมา มาสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
ผมก็เลยบอกว่า กำนัน กำนันอาสาเข้ามาเป็นกำนัน
รับใช้ประชาชน รับใช้หมู่บ้าน ไม่ใช่ให้ชาวบ้านไปรับใช้กำนัน
แค่นี้เขาโกรธเขาป้างแป้มเลยโอ้ยเพิ่งมีเถียงกันนิดหน่อย นะ
แล้วถึงจะจ้างคนไปยิงเหรอแค่ไม่กี่วันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
แล้วผมไม่ไม่มีเงินถึงขนาดนั้น เนี่ยผมก็ทำมาหากินของผมเนี่ย
ดูบ้านผมดิ นะ ผมไม่มีตังค์หรอกเขาก็ว่าผมอาฆาต
ผมจะไปอาฆาตเขาทำไมผมไม่มี ผม ไม่มีส่วนเสียเลย
ผมไม่เสียหายเลยเพราะมันเป็นสิทธิ์ของผมที่ดินอะ
สอบประกอบก็ชี้แจงให้เขาฟังแล้วว่าที่คุณเดินกันมาเนี่ย
คุณผิดนะ เขาบอกเขาเดินมาตั้งสมัยป่าเป็นป่ายิ่งผิดอะ
ป่าสงวนคุณไปเดินไปไปทำทางทำอะไรคุณยิ่งผิดนะ
เออไม่รู้นะอันนี้สอบประกอบเป็นคนพูดนะ ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยด้วยนะครับชื่อว่านายบัวพันธ์คำรัง
อายุหกสิบเจ็ดปีเขาบอกว่าเขาเป็นชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อน
จากกรณีที่ดินสอปกรของนายสุธีนี่แหละ นะ ค่ะ
หลังจากที่มาร้องเรียนเรื่องนี้กับกำนันกันนิกานะ เรื่องที่ถูกเสียเมธีออกที่ดินสปก.
กินพื้นที่ทางเข้าออกสวนของชาวบ้านก็มีการต่อสู้กันทางข้อกฎหมายมาตลอด
ล่าสุดนัดเจรจากันที่อบต ซึ่งบรรยากาศวันนั้นค่อนข้างตึงเครียด
หลังจากที่คุยกันเสร็จ ทางเสียเมธีได้พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า กำนันเบียดเบียนผม
อันนี้ชาวบ้านเขาอ้างนะครับ ส่วนจะเป็นสาเหตุของการที่ทำให้กำนัน
ต้องถูกคนร้ายมายิงเสียชีวิตหรือไม่ชาวบ้านบอกว่าไม่ขอออกความเห็น
ขอให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ในการสืบสวนของตำรวจก็แล้วกัน
ขอร้องให้กำนันไปช่วยว่าให้กำนันเป็นผู้นำพาไปคุยที่คุยกับใน
หมู่บ้านก็คุยไปคุยที่อบตก็คุยแบบว่าคุยคุยยังไง
เขาก็เขาก็ไม่ยอมนะนะเขาก็ว่าเป็นที่ของเขาอ่า
ก็เลยก็เลยปล่อยมาเรื่อยจนจนจนกำนันเป็นอย่างนี้
แต่ว่าไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเรียกกำนันเสืออย่างนี้ก็ไม่รู้
ทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะไปคุยกับแม่ค้าร้านน้ำแข็งใส
เยื้องกับบ้านของกำนันผู้ตายอะค่ะคือคนร้ายแวะไปถามก่อน
แวะไปถามว่าบ้านกำนันไปทางไหนนี่ในภาพวงจรปิดเลยใช่ค่ะ
คนร้ายไปจอดแวะคือเขาทำทีไปซื้อน้ำแข็งใสค่ะนี่นี่นี่
นี่ค่ะแวะตรงนี้นะคะแต่ยังไม่ได้ทันน้ำแข็งทันทำน้ำแข็งใสให้
คนร้ายก็พุ่งไปที่บ้านของกำนันเลยคงจะเห็นว่ามีคนในบ้านของกำนันออกไปแล้ว
เพราะร้านนู้นขี่โฉบไปนิดเดียวใช่ออกมาเลยพอเห็นคนออกไปจากบ้านกำนันแล้ว
ว่าไม่มีใครมีกำนันอยู่คนเดียวไม่ทันได้เอาน้ำแข็งใสอะ ครับ
ก็มาจอดหน้าบ้านกำนันอย่างที่เห็นภาพในกล้องวงจรปิดเลยอะค่ะ อืม
แล้วแม่ค้าร้านขายน้ำแข็งใสคนนี้บอกว่าพอคนร้ายไปจอดหน้าบ้านกำนันปุ๊บสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังเลยนะคะ ครับ
เธอบอกเธอเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะเธอไม่รู้ว่านี่คือคนร้ายอืม
แล้ววันเกิดเหตุเป็นวันแรกที่เธอไปขายน้ำแข็งใส ยังขายไม่ได้สักกับแก้วเลยอะค่ะ อ๋อเหรอฮะ
มาเจอคนร้ายแล้วอะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เธอเลยบอกว่าไม่ขายแล้วอืม
เลิกขายน้ำแข็งใสแล้วรื้อร้านทิ้งไปเลยดีกว่านะคะ โอ้โห
อันนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะคะ ก็คงจะรู้สึกผิดไปเลยนะ

ถามว่าบ้านกำนันอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ย แต่เขาก็ไม่รู้จริงจริงไง
ใช่ไหมเพราะมันจะคือคนร้าย อะ ใช่ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ก็ลงพื้นที่พร้อมทีมนะคะ
ก็แบ่งคณะทำงานติดตามเรื่องนี้อยู่

แต่ตำรวจบอกว่าขอไม่เปิดเผยรายละเอียด
เพราะว่าเดี๋ยวจะไปกระทบกับรูปคดีค่ะ
ถ้าได้หลักฐานที่มันชัดเจนมากกว่านี้
เดี๋ยวจะขออนุมัติศาลออกหมายจับทันทีเลยนะคะ
ที่คนร้ายไปก่อเหตุยิงกำนันหญิง
ตำรวจบอกว่าก็ให้น้ำหนักไปที่สองเรื่องนี้เช่นเดียวกัน
เหมือนที่คนในครอบครัวของกำนันให้ข้อมูลมาค่ะ

การเปิดทางสัญจรไปมาให้กับชาวบ้าน

อันนี้อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นสองเรื่องหลัก
ตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็จะตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ